ปิดท้ายเรื่องรอบขอบสนามด้วยสเต็ปเทพกับการแข่งขันฟุตซอลไทยแลนด์ลีกนะครับ
ไปดูว่าจะมีสเต็ปเทพขนาดไหนรายการนี้ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ
เต็ปโตเล็กประจำการแข่งขัน เอ ไอ เอส ฟุตซอลไทยแลนด์ลีกนัดที่ สิบสี่
เปิดหัวเลขมาเราไปกันที่สนามกีฬาผู้ตีอนันต์บางนาของทีมราชนาวี
ไต่ลงสับขาหลอกแล้วส่งคืนให้โตต้าเลี้ยงบุกไปทางกลับซ้าย
แล้วจ่ายยัดให้ธนพลมณีเพชรชาติจะจอกเป็นประตูเลยครับลูกนี้
มาดูอีกจังหวะหนึ่งกันครับเป็นการสวนกลับของทีมเยือนมเกษมบัณฑิต
พิชิตโนรีตัดบอลไว้ได้ส่งต่อบอลให้พลพัฒน์บัวดนตรี
แล้วจ่ายเร็วให้เบญจรัตน์เช่าแปดริ้ว ลูกนี้เบญจรัตน์โยกซ้ายลงมาหนึ่งจังหวะ
แล้วล็อกบอลตัดเข้าขวาพยายามยิงแต่โดนพัสกร
สกลวาลีของ แคท เอฟ ซี แย่ขาสกัดไว้ได้ก่อนครับแม่น่าเสียดายจริงๆ
อีกสเต็ปสวยเกิดขึ้นที่โรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัย
ทีมยอดสมุทรสาครพบกับชนบุรีบูเวฟ
แต่รัฐพลลุนเหลืองส่งลูกพลาดจนโดนกัปตันชายกฤษฎาวงแก้วตัดบอลไว้ได้
และทบลตามมาสกัดกัปตันช้างเลี้ยงเดี่ยวเคลียร์หลบยิงเข้าประตูไปแล้วครับลูกนี้
ลูกสุดท้ายอยู่ที่โรงยิมมภาคขอนแก่น
ซึ่งเจ้าบ้านเปิดรังรับการมาเยือนของ Bangkok บี ที เอส เอฟ ซี
เจ้าบ้านเปิดเกมบุกประภาสส่งลูกให้อนุพงศ์อนุพงศ์รับลูกหมุนตัวหลบแต่ติดบล็อก
มุดตัวหลบอีกครั้งตั้งท่าจะยิงแต่สุดท้ายตัดสินใจส่งลูกให้ธนกรยิง
ชนคานออกไปยังน่าเสียดายเลยทีเดียว
ในสเต็ปโตเล็ก